ไปดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างนะคะที่จังหวัดสงขลาเนี่ยตำรวจตามไปรวบคาที่นอนเลยค่ะ
โจรที่ไปก่อเหตุตัดสายไฟแล้วก็งัดตู้เติมเงิน
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยคือเป็นหลักฐานอย่างดีมัดตัวแน่นเลยนะคะ
สามารถแกะรอยได้จากรถจักรยานยนต์จนทำให้ทราบที่อยู่ของคนร้าย
โดยเพิ่งก่อเหตุไปเมื่อตีหนึ่งที่ผ่านมานี้เองนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านคลองเตยพัฒนาหนึ่งตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่
จังหวัดสงขลาช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ซึ่งกล้องวงจรปิดหน้าร้านเขาบันทึกภาพ
ชายคนนี้ค่ะสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขาสามส่วน
จากนั้นเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็เข้าไปตัดสายไฟ
ก่อนจะมีการงัดตู้เติมเงินนะคะ ใช้เวลาประมาณสิบวินาทีก็นำเงินในตู้ออกไปได้
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยตำรวจภูทรภาคเก้านะคะ
ได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็แกะรอยเลยค่ะ
แล้วก็ทราบที่อยู่ของผู้ต้องหาด้วยคือนายสุวิทย์รัชตะวันอายุสี่สิบปี
ก็ได้ไปขอหมายจับจากศาลจังหวัดสงขลา
แล้วก็บุกไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักพื้นที่หมู่สามตำบลคลองแหอำเภอหัดใหญ่
ขณะที่เขากำลังนอนพักผ่อนสบายใจอยู่ในบ้าน
เขายอมรับค่ะว่าเป็นบุคคลในคลิปจริงแต่ไม่ได้งัดตู้เติมเงินนะ

ผมยืนยันว่าเป็นผม ครับ อ่า อ่าเลขเลขเลขลงเลขลง เพื่อ เข้าไปทำอะไร เพื่อที่จะเข้าไปออนไลน์ครับแค่นั้นเลย เพียงแต่ว่าสัญญาณมันดังมันดังอยู่มันดังเนี่ยไกลมามันดังตอนที่ผมเรียกข้าวก็ได้ยินเลยอะ โอเคนั้นเลยสิ อ่า ครับ อะเขาบอกเป็นผมจริงนะ แต่ผมไม่ได้ไปงัดตู้นะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนายสุวิทย์ก็ต้องจำนวนต่อหลักฐานอยู่ดี
ก็เลยยอมรับสารภาพทั้งหมด นอกจากนี้ยังพบว่าช่วงเที่ยงคืนของวันที่หนึ่ง
มกราคมที่ผ่านมา นายสุวิทย์ก็เคยก่อเหตุแบบนี้แหละ
ตัดสายไฟและขโมยเงินจากตู้เติมเงินริมถนนชุมชนบ้านบางแฟบ
ตำบลท่าช้างที่อำเภอบางกล่ำมาแล้วนะคะไม่ใช่การก่อเหตุครั้งแรก
ตำรวจก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ